พื้นที่ก็จะมีต้นคริสต์มัสตั้งตรงานอยู่
แต่ว่าที่รัสเซียนะครับปรากฏว่าต้นคริสต์มัสต้นนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก
ไปดูลักษณะของต้นคริสต์มาสที่รัสเซียกันนะฮะ
นี่แหละครับเราเห็นเป็นยังไงคุณ
ก็เป็นต้นคริสต์มัสที่เป็นสามเหลี่ยมรูปทรงแปลกๆหน่อย
ปกติต้นคริสต์มัสที่เราเห็นจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ
อันนี้ก็อาจจะข้างบนอาจจะเรียวไปนิดนึง

คริสต์มัสต้นนี้มีผู้นำมาตั้งไว้กลางเมือง
โนยบรัสในเขตไซบีเรียของรัสเซีย

เพื่อที่จะเตรียมประดับประดาตกแต่งต่าง
แต่หลังจากแค่นำมาถูกวางไว้ไม่นาน
ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
จากผู้ที่ผ่านไปผ่านมาและคนในโลกออนไลน์
ว่ามันมีรูปร่างหน้าตาประหลาด
คล้ายกับสัญลักษณ์ของเพศชาย

แต่พอเขาวิพากษ์วิจารณ์กันมากขึ้นเรื่อยเราก็เออก็เหมือนก็ได้นะฮะ
โดยหลายฝ่ายมองว่าต้นคริสต์มัสที่เป็นพุ่มด้านล่าง
และเป็นทรงตรงสูงขึ้นไปดูไม่เหมาะสม
บางคนมองว่านี่เป็นสัญลักษณ์ทำนายถึงความยากลำบากในปีหน้า

ทางการจึงสั่งนำต้นไม้ต้นนี้ออกไปในที่สุด
เพราะว่าจริงแล้วต้นคริสต์มัสเขาก็มีสัญลักษณ์มีความหมายในการแสดงออกเหมือนกัน
หมายถึงสิ่งที่กำลังพุ่งขึ้นสู่จุดมุ่งหมายปลายทางที่สำเร็จนะครับ ใช่แล้วค่ะช่วงนี้